นี่จะบอกว่าทุกวันนี้ผู้หญิงเราโดนมองรูปร่างหน้าตาโดนบูลลี่กันเยอะ
แต่ผู้ชายก็โดนเหมือนกันค่ะอย่างหนุ่มเต๋อรัฐนัน

แล้วนะคะเจ้าตัวก็เลยต้องทำความเข้าใจกับการถูกบูลลี่ใบหน้าของตัวเอง
หน้าซ้ายเนี่ยหน้าเก่าหน้าขวาหน้าใหม่นะคะ
ก็ตอนนี้เห็นบอกว่าความรู้สึกสภาพจิตใจแข็งแรงดีแล้ว

แล้วยืนยันนะคะว่าทั้งหน้าที่เมาส์กัน

เอาเหรอแต่ว่าหน้าเนอะอย่างอื่นมันก็ยังไง

ไม่บูลลี่แค่งงเฉยไปฟังค่ะ
เครียดนะฮะมันไม่ใช่แค่เม้นต์สองเม้นต์
คือจะบอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยมันก็ไม่ได้

มีกระทั่งว่าแบบว่าคือใช้แบบ
หลังจากที่เราแก้จมูกมาแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเออเราว่ามันยาวขึ้นมานิดนึง
มันก็เปลี่ยนรูปแบบของโครงหน้าไปในทางที่เราเองคิดว่ามันก็น่าจะดีนี่นะ
แต่ก็เขาก็ไม่เห็นด้วยถ้าย้อนกลับไปต้องทำฮะ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้แก้เพราะว่าเรื่องความสวยงาม
แต่ว่ามันจะลังขึ้นไปจนสุดท้ายซิลิโคนจะทะลุฮะ นี่ก็ดี นะดูแบบ เกาหลีอันยองดีนะ อืม ค่ะ โอ้แม้คนจะแซวว่าในหนัง กับตัวล่าสุดเนี่ยหน้าไม่เหมือนกันนะคะก็ก็ว่ากันไป นะคะอืมอ๋อเหรอ เออค่ะ แต่เหมือนในหนังเขาจะ มีบทให้เต๋อไปปรับศัลยกรรมหน้าด้วยนะ เออก็ต้องไป รอดูกันในภาพยนตร์นะจ๊ะ